ใครที่ไม่ชอบทานปลาร้าก็ไม่ต้องทาน
เพราะว่า เรามีอีกหนึ่งเมนูมาแนะนำนั่นก็คือ

ถ้าหมูเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า
โอ้โหจะเดินยังไงล่ะเป็นชิ้นแล้วเนี่ย

วันนี้จะพาไปเปิดสูตรปลาหมู

หรือหมูร้านั่นเอง
เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นในการถนอมอาหารนะคะ
ขั้นตอนการทำแบบง่ายดายมากเลย
โดยมีคุณสมบัติโชธกลางผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง

จังหวัดนครราชศรีมาเขามาเปิดเผยสูตรการทำปลาหมูแบบนี้

ใช่ค่ะโดยเริ่มจากการนำหมูสามชั้นก่อน
ต้องเลือกหมูสามชั้นส่วนที่มันติดเนื้อค่อนข้างเยอะหน่อย
แล้วหนังไม่แข็งกระด้างจนเกินไป

ก็คือห้ามแช่คืนไว้ห้ามแช่ค้างคืนนะคะ

แล้วก็ให้เกลือมันแทรกซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะ
หลังจากนั้นก็จะนำข้าวคั่วสมุนไพร
คลุกเคล้ากับหมูอีกทีหนึ่ง
พอทำเสร็จแล้วสามารถทอดรับประทานได้เลย
แต่ถ้าอยากให้มันอร่อยก็คือหมักค้างคืนไว้
หมักทิ้งเอาไว้ก็ได้เหมือนกันประมาณสามวัน

ก็จะเป็นหมูปลาร้าปลาหมูอะไรแบบนี้

และต้องย้ำว่าสูตรนี้
มันสามารถเก็บไว้ทานได้เพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้น

มันจะไม่ได้เก็บไว้ได้นานหลายเดือน

ไม่เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นการถนอมอาหารชั่วคราวได้เจ็ดวันเท่านั้น
ไม่ต้องนำไปใส่ในส้มตำ นะคะ

เอาไปทอดแล้วใส่ปากกินเอา
สำหรับการถนอมอาหารโดยการทำปลาหมูเนี่ยนะคะ
เป็นภูมิปัญญาในการถนอมอาหารของคนในสมัยก่อน
ที่มีการถ่ายทอดสืบต่อกันมา
ซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็จะมีเพียงการทำปลาร้าอย่างที่เรารู้กัน
เนื่องจากว่าปลาที่จับได้มันมีปริมาณเยอะ

คนก็จะเน้นบริโภคที่ส่วนที่เป็นเนื้อกันเยอะ ครับ

ชาวบ้านก็เลยมีการคิดนำมาแปรรูปเช่นเดียวกับปลานั่นเองนะคะ
ก็เลยเกิดเป็นการแปรรูปหมูร้าหรือปลาหมูขึ้น
น้องใบตองเวลาเขาทานเมื่อสักครู่เนี่ยเขาจะห่อกับใบพลูใบชะพูนะ

คือเหมือนทานแก้มกับผักนั่นแหละ ประมาณนั้นนะคะ
แล้วก็มีการปรับปรุงเพิ่มส่วนแบบกระดูกเขาเรียกอะไรนะ
ซี่โครงหมู คล้ายกับแหนมซี่โครงหมูน่ะแต่เป็นหมูร้านะคะแล้วก็มีกระดูกอ่อนหมูร้าด้วย อ๋อกระดูกอ่อน
ก็เป็นที่ต้องการของตลาดมากเลยมีออเดอร์เข้ามาเรื่อยเลยนะคะ
แล้วก็ใครที่อยากจะทานหรืออยากจะสนใจกรรมวิธีในการทำ
ก็ติดต่อไปได้นะคะศูนย์การเรียนรู้วิสาหกิจชุมชนบ้านเตย
หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สอง เจ็ด สอง สอง ห้า นะคะ
ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นที่ต้องการของตลาดมากออเดอร์เพียบเลยผลิตกันไม่ทันเลยนะคะ
ติดต่อกันไปจ้าศูนย์การเรียนรู้วิสาหกิจชุมชนบ้านเตย
เอาล่ะใครที่ทานอาหารอยู่ในตอนนี้แล้วกำลังดูข่าวนี้อยู่
ผมเชื่อว่าจะเจริญอาหารเป็นอย่างมากดูสิครับน่ากินน่าทานมากนะ
ทานกับข้าวเหนียวร้อนหมูทอดใหม่ ใบชะพลู